คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งข่าวซึ่งถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
หลานชายซึ่งเป็นทหารเกณฑ์เป็นพลทหารชื่อว่าพลทหารคชาพัชชะหรือพลทหารเข้ม
ถูกรุ่นพี่พลทหารสามนายไปรุมทำร้ายร่างกายหรือว่าไปซ้อม
จนกระทั่งพลทหารเข้มคือหมดสติ
อาการโคม่าตอนนี้ก็ยังคงนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
วันนี้ตามความคืบหน้าสองส่วนมาให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
ส่วนแรกคือคดีส่วนที่สองคือเรื่องของอาการ
ไปดูบรรยากาศที่โรงพยาบาลอนันทมหิดลจังหวัดลบบุรีกันก่อนนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ทีมแพทย์ได้มีการแจ้งให้กับญาติทราบบอกว่า
พลทหารคชาหรือว่าพลทหารเข้มมีอาการปอดติดเชื้อเพิ่มเติม
แต่อาการโดยรวมยังคงทรงตัว
ตอนนี้แน่นอนนะคะว่าทีมแพทย์เองก็ต้องมีการดูแลกันอย่างใกล้ชิด
และที่สำคัญเมื่อวานเป็นไฮไลท์เลยนะ
เป็นครั้งแรกที่ครอบครัวได้มีโอกาสพบพูดคุยกับ
พลฐานรุ่นพี่ทั้งสามนายที่เป็นคนก่อเหตุ
หลังจากที่ถูกเจ้าหน้าที่นำตัวมาพบพนักงานสอบสวนสพเมืองลบบุรี
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
หลังจากนั้นก็นำตัวพลฐานรุ่นพี่ทั้งสามคน
ไปฝากค้างที่เรือนจำมณฑนฐานบกที่สิบสาม
คุณแม่ของพลฐานคชาก็คือนางรุ่งรุดีศรีฮวงเนี่ย
เปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะหลังจากที่ได้มีโอกาส
พูดคุยสอบถามกับสามรุ่นพี่พลทหาร
สิ่งหลักประเด็นสำคัญเลยที่คุณแม่ไปถามรุ่นพี่ทั้งสามนายเนี่ย
ก็คือเพราะอะไรทำไมถึงต้องลงมือทำร้ายร่างกาย
น้องคชาน้องพลฐานคชารุนแรงถึงเพียงนี้
น้องอาการสาหัสน้องอาการโคม่าแล้วรู้หรือไม่ว่าเขามีลูกมีเมีย
ที่ต้องรับผิดชอบดูแลลูกหนึ่งคนที่ลืมตาดูโลกมาแล้ว
อีกหนึ่งคนกำลังจะลืมตาดูโลกแม่บอกว่าทำไม
คนอ้างแบบนี้บอกว่าคือได้มีการเรียกพลฐานคชาออกมาจากโรงนอน
เพื่อมาสั่งสอนแล้วก็ยอมรับว่าได้ใช้เท้าเนี่ย
เตะไปที่ชายโครงพลทหารคชาคนละหนึ่งครั้งถ้าคนละหนึ่งครั้งสามคนก็สามครั้ง
จนพลฐานคชาเกิดอาการชัก
คือมันต้องหนักกว่านี้และที่สำคัญนะอยากรู้มากเลยว่าความจริงมันคืออะไรกันแน่
ทำไมต้องมารุมทำร้ายร่างกายลูกชายขนาดนี้และทำร้ายด้วยวิธีการใด
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูตามร่างกายของน้องพลฐานคชาเนี่ย
คือหนึ่งไม่มีรอยฟกช้ำสองไม่มีรอยทำร้ายร่างกายมีเพียงสมองบวมถูกไหมคะ

ใช่คุณแม่เขาก็เลยสงสัยแล้วก็เลยตั้งคำถามว่า
เอ๊ะ สุดท้ายแล้วเนี่ย พลทหารทั้งสามนายเนี่ยมันทำอะไรกันแน่
เพราะว่าถ้าเขาเตะไปที่ชายโครงเนี่ยมันต้องมีความบอบช้ำข้างใน
แต่นี่คือสมองบวมไงมันต้องมีการทำอะไรกับศีรษะของน้องด้วย
แล้วผอโรงพยาบาลอนันทมหิดลเนี่ยก็บอกแล้วว่าไม่ได้มีรอยฟกช้ำไม่

มีอาการหลักเลยคือช็อกหมดสติสมองบวม
อันนี้คือหาสาเหตุยังไม่เจอนะ
ถามคุณแม่นักข่าวของเราก็ถามคุณแม่ว่า
ไหมคุณแม่คุณแม่บอกว่าโกรธแน่นอนนะคะว่า
โกรธพลทหารทั้งสามคนแม้ว่าทั้งสามนาย
จะมาขอโทษขอความมาก็แล้ว
แต่คือการขอโทษมันไม่ได้ช่วยทำให้ลูกชายของแม่เนี่ย
มีอาการดีขึ้นมาแม่ยืนยันเลยนะคะว่า
จะเอาเรื่องจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
หวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมจากทุกฝ่าย

เอาล่ะคุณแม่น่าจะสบายใจได้เปราะหนึ่ง
เพราะว่าก่อนหน้านี้สักประมาณวันสองวัน
หลังจากที่พบทบก็คือพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
ท่านทราบเรื่องท่านก็สั่งการให้ไปดูแลเรื่องนี้นะ
และท่านเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลเรื่องนี้
ใกล้ชิดไม่ต้องกังวลแน่นอนนะคะว่า
ครอบครัวของพลฐานคชาจะได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็จะมีเรื่องของการเยียวยามาด้วย
แม่บอกเลยนะบอกว่าไม่มีวันไม่มีทางที่จะให้อภัย
รุ่นพี่พลทหารทั้งสามนายนี้
กว่าน้องพลฐานคชาจะฟื้นเป็นปกติทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็หวังหวังอย่างเดียวเลย
คือหวังว่าให้ปฏิหารมีจริง

เขาก็บอกเหมือนเดิมเขาก็บอกว่า

เตะครั้งเดียวแล้วน้องน้องน้องชัก
น้องชัก แล้วทีนี้ชักแล้วก็แบบ
เขาบอกว่าน้องกั้นหายใจ
น้องกั้นหายใจเองแล้วก็หมดลมเขาว่าอย่างนี้
เตะครั้งเดียวแล้วทีนี้ก็มีพอน้องกั้นหายใจเตะแบบ
คล้ายว่า คนแรกเตะน้องชัก กั้นหายใจ
แต่คนที่สองมาซ้ำน้องก็เลยหมดลมเขาพูดอย่างนี้

แค่เตะครั้งเดียวน่ะมันตายด้วยเหรอ
มันไม่มีรอยฟกช้ำ
แต่ทำไมลูกเราเป็นแบบมันเป็นถึงขั้นแบบปางตาย
หรือว่าไม่ใช่ปางตายเลยตายแล้วนะ

มันแบบมันมันก็เหมือนอยู่ในใจแม่ว่าเขาทำแบบไหน
ที่ในตัวในอะไรไม่ไม่มีความแบบที่ว่าเป็นเป็นรอยจุดเขียวจุดแดงจุดอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เลยคิดว่าเขาทำกับลูกเราแบบไหนที่ลูกเราถึงหมดอากาศหายใจ
แค่ขอให้ลูกกลับมาแล้วก็ลืมตาพูดกับเราได้แบบเป็นคำเป็นคำก็พอแล้ว
หัวอกคนเป็นแม่นะคะ คุณแม่บอกว่าไม่ว่าพลฐานคชาเนี่ยจะฟื้นแล้วกลับมาสภาพไหนเนี่ย
แม่ก็รับได้หมดแต่ขอเถอะขอให้ฟื้นกลับมา
ฟื้นแล้วถ้าเกิดว่าจะเป็นเจ้าชายนิทราอันนี้แม่ก็รับได้
แต่ขออย่างเดียวได้ไหมฟื้นมาเถอะลูกมาคุยกับแม่หน่อย

ใช่เอาล่ะส่วนเรื่องของคดีนะคะตอนนี้เนี่ย
ตำรวจสพเมืองลบบุรีได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับทหารทั้งสามนาย
ก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ถ้าเกิดว่าแนวทางการรวบรวมพยานหลักฐานไปพบ
พบว่ามีการกระทำความผิดในข้อหาอื่นอีก
เดี๋ยวก็จะมีการแจ้งข้อหาอื่นอีก
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมสำนวนเพื่อส่งให้อายการทหาร
เนื่องจากว่าทั้งสามคนเป็นทหารก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของสารทหารนะคะ
ถ้าวิธีปฏิบัติเป็นวิธีอื่นที่ไม่ได้เป็นอย่างที่นายทหารทั้งสามนายเนี่ยพูดไว้
ก็คือเรื่องของการเตะเนี่ยถ้าเป็นวิธีอื่นมันจะเปลี่ยนไว้ได้นะ